มาถึงเรื่องที่คุณผู้ชมรอกันอยู่นะ
ใครต้องการเรื่องของโชคลาภตัวเลขพิมพ์มาในเฟซบุ๊คให้ผมทราบหน่อย

ถ้าเกิดว่ามีคนอยากได้เดี๋ยวจะพิมพ์เข้าไปในเฟซบุ๊คให้แล้วกันว่าเป็นเลขอะไร

ต้องบอกว่าเราเคยนำเสนอข่าวเรื่องของกุมารพอร์ตไปแล้ว
แล้วกุมารพอร์ตให้โชคคนที่โพธารามเนี่ยเจ็ดงวดติด
ที่เขาเอารถของเล่นเอา ขนม ขนมอะไรเออเออ
นี่ไงถึงบอกว่าแม่นแม่นเนี่ยดูจากของที่ไปแก้บน

ก็เลยชาวบ้านต้องแห่กันไปแก้บนไง
แล้วก็ยังไม่พลาดเอาเลขใหม่กลับมาด้วย

คุณผู้ชมไปฟังเสียงกันหน่อยว่าเขาทำอะไรกันบ้างครับ

กระทึกคึกโครมทีเดียว กุมารพอชอบเพลงอะไรอะ

ไม่รู้เหมือนกันนี่น้ำดงน้ำแดงรถของเล่นนม

หมดเลยเต็มไปหมดเลยนะฮะ ได้สิก็น้องเป็น ก็ได้เหรอ

กุมารน้องพอร์ตครับอยู่ที่ใต้ต้นโพ

ต้นโพใหญ่มากเลยนะฮะหน้าวัดท่าหลวงพล

รามจังหวัดราชบุรีครับชาวบ้านหลายคนโอ้โห ก็

กันไปนะครับจากหางประทัดจำได้ไหม

คนจุดประทัดแล้วเรานำเสนอไปเขาได้จากหางประ

ถูกรางวัลเป็นร้อยคนนะครับแล้วที่มานี่คือคนถูกรางวัล

ขนมน้ำแดงเสื้อผ้าเด็กแก้บนเอาดนตรีมาเล่นแห่กัน

ครับที่เรียกคือฮาอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่

จ้างมาแสดงที่ศาลกุมารน้องพอร์ตเพื่อแก้บนเพราะว่า

ก็ถูกนะบรรดาคนแก้บนก็มาแล้วก็มาส่องหาเลข

หนึ่งในนั้นก็คือนางสาววิลัยรัฐขุนไกรวง
เขาบอกว่าเขาดูข่าวจากทีวีนี่แหละ
ผ่านมาพอดีก็เลยแวะไปขอเลขซะหน่อย

พอกลับไปปุ๊บเขาไปฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งไปบอกอีกทีนึง
นะแล้วก็ยังฝันเห็นน้องพอร์ตมาบอกอีกทีนึงบอกว่าหนูอยากได้แตรวงไปเล่นให้หน่อย
ขอขนาดนี้แล้วนะขอในฝันนะพร้อมกับนำอาหารไปเลี้ยงชาวบ้านด้วย
อะไปฟังเขาเล่าให้ฟังนะ ขอได้เจ็ดแปดค่ะ ถูกเยอะไหมคะ?
เกือบล้านค่ะ พอขอไปแล้วกลับไปก็กลับไปนอนฝันว่า จะถูกหวยแปดแสน
แต่แสนเนี่ยพูดสามครั้งอะค่ะ เป็นเป็นใครเป็นคนบอก เป็นเสียงผู้ชายอะค่ะ
โอ้โหในฝันมีการบอกว่าเดี๋ยวจะถูกหวยแปดแสนนะ
อย่างนี้เลยนะแล้วเขาก็ได้จำนวนเงินเนี่ยอันนี้ใกล้เคียงกับที่เขาได้
เพราะเขาได้มาเกือบล้านไง

ใช่พอคนรู้ข่าวทั้งวันก็มีคนไปแก้บนไม่ขาดสายเลย

มีทั้งรถของเล่นนมขวดเปรย์อะไรต่าง
แล้วก็มีคนไปขอเลขงวดใหม่ด้วย
โดยเขาบอกว่าน้องพอร์ตเนี่ยคลอดก่อนกำหนด

อายุคันเจ็ดเดือนครอบครัวก็นำไปฝังตรงนี้
แล้วคนก็ได้เลขเด็ดถูกกันเจ็ดงวดที่ผ่านมา

ให้ประชาชนหลบแดดหลบฝนกันไป
ค่ะ ยังไม่หมดไปต่อกันหน่อยครับที่กระบี่
นี่ไปที่วัดถ้ำประสาท นาราคิริงนะฮะ
อยู่ที่อำเภอปลายพระยาที่กระบี่ชาวบ้านก็พากัน
เอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้
จันหอมโบราณสองต้นขนาดสามคนโอบยาวสิบสี่เมตร
พร้อมกับโรยแป้งหาเลข
ต้นนะสามคนโอบยาวสิบสี่เมตรนะฮะ
นางสาวทิยาสิริมนต์เพชรโคงทอง
ผู้ที่นำต้นจันหอมไปถวายวัดบอกว่าห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย
พ่อแม่ปรับพื้นที่ตรงนี้เพื่อจะปลูกต้นยางพารา
โค้นต้นจันหอมลงมาในลำคลองไม่สามารถยกขึ้นมาได้
จนกระทั่งห้าปีที่ผ่านมามีคนงานสวนปามมาเล่า
มีผู้หญิงวัยกลางคนไปเข้าฝันขอให้ช่วยขึ้นจากน้ำให้หน่อย
เพราะอยู่มาห้าสิบปีแล้วมันทรมานมากมันหนาวมาก

พอต้นเดือนที่แล้วเห็นผู้หญิงคนเดิมไปเข้าฝันร่างทรง
บอกว่าฉันชื่อนวลจันทาขอให้ช่วยนำฉันขึ้นมาจากน้ำให้หน่อย
ล่าสุดเมื่อคืนวันที่สามที่ผ่านมาไปเข้าฝันเธออีกรอบหนึ่ง
ขอให้นำฉันขึ้นมาจากน้ำแล้วฉันจะทำให้ชีวิตเธอมีความสุข
จันหอมต้นนี้มีความยาวยี่สิบแปดเมตรนะครับแล้วมันหักเป็นสองท่อน
เธอก็เอาขึ้นมาแล้วก็ไปถวายวัดให้คนกราบไหว้นะ
ผมบอกความยาวไปแล้วนะยี่สิบแปดเมตรนะครับ
ปิดท้ายอีกหนึ่งที่ไม่ไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะพาคุณโรสลินไป
กับคุณรัชพรไปที่เกาะคำชโนธ

หน้าเกาะคำชโนธวังนาคินพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธ
กับแม่ย่าศรีปฐุมมาที่บ้านโนนเมืองอำเภอบ้านดุงที่อุดรธานี
นาคีสอง ห้าพันชุดแล้วก็นิมนต์พระเกจิสี่รูปไปร่วมสวดด้วย
หลังเสร็จพิธีสงฆ์ปู่เขียวทำพิธีบวงสวงแล้วก็มีนางรำไปถวายพ่อปู่แม่ย่า
แต่ว่าไฮไลท์มันอยู่ที่ชาวบ้านเขาไปส่องหาเลขเด็ดจากขันนมลสองขัน
ขันแรกพระอาจารย์นั่งสวดพุทธาพิเศษอีกขันมาจากพิธีบวงสวงของปู่เขียว
ต่างเห็นเลขเด็ดตามจินตนาการคุณผู้ชมส่องเอาเอง
มันมีสองขันขันแรกให้มาตื๊ด
ที่สองก็ให้มาตื้อเหมือนกันนะฮะ
สองขันนี้ไม่เหมือนกันนะแล้วแต่คุณผู้ชมจะเชื่อแล้วก็แล้วแต่จินตนาการ
เอามาฝากเป็นน้ำจิ้มก่อน ในช่วงของ วันนี้วันที่ เก้า เดือน เก้า สองพัน คือบอกนี้
มีแต่เรื่องเก้าเก้าก้าวหน้ากันนะ
ก้าวออกไปหาแผงลอตเตอรี่ค่ะ นะฮะ